คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยเป็นเหตุการณ์ใหญ่
เป็นคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญน่าตกใจจริงนะคะ
เพราะว่าเด็กหญิงอายุเพียงแค่สิบสองขวบ

คือถูกฆ่าอย่างน่ากลัวนำศพไปยัดใส่ถังน้ำแข็งแบบสภาพเปลือย
แล้วถูกโบกปูนทับบนถังน้ำแข็งสีน้ำเงินอันนั้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
แล้วปิดเอาไว้ โดยตัวคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เป็นศักดิ์เป็นเหมือนพ่อเลี้ยงครับเพราะอะไรจริงจริงอะ
คือเขาก็ลักษณะคล้ายเหมือนพ่อบุญธรรม
ไม่ได้มีความเกี่ยวเนื่องโยงอะไรกับตัวพ่อแม่แท้ของเด็กนะคะ
ทีนี้ตำรวจเนี่ยพอรับแจ้งเหตุตำรวจก็เลยไปตรวจสอบสนบางเขนค่ะ
ไปพร้อมเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานเจ้าที่มูลที่ร่วมกตัญญู
บ้านหลังนี้อยู่ที่ซอยประหลโยธิน สี่สิบแปด ย่านบางเขน
ตอนไปตรวจสอบเจอถังน้ำแข็งพลาสติกสีน้ำเงินอันนี้
ความจุสักสองร้อยลิตรค่ะโบกปูนทับเอาไว้ด้านใน

ไปดูจังหวะตอนที่เจ้าที่พยายามไปเปิดถังแล้วก็เทาะปูน
ออกค่ะ ครับ อย่าแต่เนี่ยของคุณขาดสำเร็จรูปอะ โอ้เรียบร้อยอย่างนี้จบเลย เพราะว่ามันไอ้รู้สึกไม่ถึงต้องมี ไม่ต้องผ่า
โอ้โหจังหวะนี้เจ้าหน้าที่ยังตกใจเลยนะคุณนะ
เทาะปูนออกข้างในเป็นร่างของเด็กหญิงวัยสิบสองเอง
คือน้องแบบนอนขดอยู่อยู่ข้างใต้ค่ะ
ถูกยัดไว้ตรงนี้นะฮะ ใช่แล้วคุณเข้าใจไหม
คือจริงเจ้าหน้าที่ตอนไปถึงเจ้าหน้าที่เขาสงสัยสิ่งแรกเลย
เขาสงสัยเอ๊ะถังถังนี้ลักษณะการวางก็ดูแปลก
แล้วมันดูเป็นถังไม้ใหม่คุณ
ก็เลยไปตัดสินใจเปิดออก
ชั้นแรกก็เป็นแบบนี้แล้วก็เคาะเคาะ
จริงมีลักษณะเหมือนเป็นหินสีดำโรยอยู่ด้านหน้า
ก่อนที่จะเอาออกแล้วเคาะปูนที่ฉาบอยู่ด้านบนออกแล้วช็อกค่ะ
เมื่อเจอร่างเปลือยของเด็กหญิงอายุ สิบสอง
บาดแผลถูกทุบตีด้วยของแข็งใบหน้าและร่างกายเต็มไปหมดเลยนะคะ
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง

เพราะมีน้าสาวของเด็กหญิงสิบสองคนนี้ไปแจ้งเหตุค่ะ
นางสาวเบลอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นน้าสาว
บอกแบบนี้บอกว่าตัวน้องคนตายอายุสิบสองเนี่ย
เขาไม่มีพ่อแม่นะคือเขาพ่อแม่เขาทิ้งไปตั้งแต่เด็ก
น้องเนี่ยนะคะก็เลยมาอยู่กับนางสาวนิรมนต์
อายุสามสิบปีแล้วก็อีกคนนึงคือสามีของนางสาวนิรบลนายยุทธนา
นางสาวนิรมนต์เนี่ยเอาจริงก็เป็นญาติของเธอเองนี่แหละนะคะ

อุปการะเด็กคนนี้น้องสิบสองเอาไว้ในฐานะพ่อแล้วก็แม่เลี้ยง
ดูแลน้องสิบสองคนนี้มาตั้งแต่อายุห้าขวบค่ะ
แต่น้องมีนิสัยก้าวร้าวชอบลักขโมยของภายในบ้าน
จนนางสาวนิรมนและนายยุทธนาต้องว่ากล่าวตักเตือนจริงๆ
ก็เคยทำโทษด้วยการตีหลายต่อหลายครั้งด้วย
ทุ่มค่ะหนึ่งทุ่มของวันนั้นเขาบอกว่าสองคนเนี่ยขับรถมาหาเธอที่บ้าน
แล้วนายยุทธนาเนี่ยหูตื่นตนกมาเลย
บอกเลยว่าฆ่าเด็กสิบสองตายแล้ว

ใช่ตอนนั้นเธอยังตกใจแล้วเองจริงแล้วเธอยังไม่ได้เชื่อนะคะ
แล้วมาบอกเธอด้วยว่าแจ้งตำรวจด้วยนะ
เดี๋ยวจะได้ไปมอบตัวแต่ระหว่างนั้นขอขับรถไปหาเพื่อน
แถวดินแดงก่อนปรากฏหลังจากนั้นติดต่อไปได้อีกเลย

ทีนี้เจ้าหน้าที่ค่ะมีการไปพูดคุยเจอกับเพื่อนของคนก่อเหตุ

แบบนี้บอกว่าตัวนายยุทธนามาหาผมนะ

เขาบอกไหมเดี๋ยวก่อนเขาเขายืมเลื่อยเขายืมเครื่องมือตัด

เขาจะเอาไปทำชั้นวางของ
ตอนนั้นก็ยังงงนะเอ๊ะทำไมมายืมอุปกรณ์เหล่านี้
วันต่อมาเอาไปด้วยนะคะแต่เอาของมาคืน
แล้วดันมาเล่าว่านี่ฆ่าลูกเลี้ยงตายแล้วนะ

ตัวเขาเองเขายังไม่เชื่อนะคะเพราะคิดว่า
นายยุทธนาคงเมายาเพราะเอาจริงเคยมีประวัติเสพยาเสพติดมาก่อน
แล้วมีการพอมาพูดแบบนี้ก็กลับไป
จริงเขาก็ยังไม่รู้ด้วยนะว่าตอนนี้นายยุทธนาอยู่ที่ไหนค่ะ
ดูมันลกแบบว่าลนๆพี่พี่มีนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ปกติอะ
แต่คือผมก็ผมผมก็ไม่รู้ผมคิดว่ามันแบบ
เล่นยามาแล้วแบบ อาการมันเลยแบบเป็นแบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่คิดว่ามันไปฆ่า ฆ่าเขามา
ก็น่าจะน้ำเสียงปกติแหละแต่คือแบบ
เสียงคือมันนิ่งเสียงมันนิ่งก็คือว่าน่าจะเป็นความจริง
แต่คือ ตอนที่ฟังทีแรกมัน เราไม่เชื่ออืม
ก็สำหรับคดีนี้นะฮะตัวภรรยาของนายยุทธนาเนี่ยยังไงฮะ
คือนางสาวนิรมนต์เนี่ยนะคะคือก็บอกแบบนี้คุมตัว
ไปสอบปากคำต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมเพราะต้อง
ก่อนว่าเธอมีส่วนรู้เห็นกับการกระทำความผิดของสามีหรือไม่

ใช่เพราะมีการให้การว่าตัวสามีนายุทธนาเนี่ยเป็น
เป็นผู้ลงมือทำไงเอาไม้เบสบอลไปตีเด็กหญิงสิบสองจนตาย
นี่ไงถ้าเกิดว่าให้การแบบนี้ได้แปลว่าเห็นเหตุการณ์ตรงนั้นใช่ไหม
ทำไมถึงไม่ช่วยทำไมถึงไม่ห้ามทำไมปล่อยให้เขาตาย
คือถ้าเกิดว่ารู้เห็นด้วยนี่ก็มีความผิดด้วยนะคะ
นั่นน่ะสิแต่ทีนี้คุณรู้ไหมว่าคือเขาอ้างสาเหตุที่สามีของเขาทำแบบนั้น
เพราะไม่พอใจที่น้องอายุสิบสองซึ่งเป็นลูกเลี้ยงเนี่ย
ไปแอบกินสินค้าซึ่งจะต้องเตรียมจัดส่งให้ลูกค้า

ฝ่ายสืบสวนนะคะต้องมีการลงพื้นที่ติดตามตัวนายยุทธนาส่วนนางสาวเรียมน
ตำรวจบอกถ้ารู้ว่ามีพฤติกรรมในการกระทำความผิดจะแจ้งข้อหาแน่นอน
ความคืบหน้าในช่วงเช้าวันนี้ที่สนบางเขนนะฮะทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบความคืบหน้านะครับ
คือตำรวจได้เชิญตัวของนางสาวนิรมนภรรยาผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคุณนะ
ตอนที่เชิญตัวมาที่โรงพักเนี่ยก็มีเพื่อนชายเพื่อนหญิงผลัดกันเข้ามา
เดินในห้องสืบสวนเพื่อมาพบกับนางสาวนิรมนต์
ผู้สิทธิ์ข่าวพยายามเข้าไปสอบถามกลุ่มเพื่อนของนางสาวนิรมนต์
แต่ทั้งหมดไม่ยอมพูดคุยเดินหนีแล้วก็ขับรถออกไปนะครับ
ตำรวจคุมตัวนางสาวนิรมนต์ขึ้นรถตำรวจออกไปจากสนบางเขน
เพื่อให้ไปค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมที่บ้านพัก
ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามจะสอบถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
ว่านางสาวนิรมนต์มีส่วนไหม กับการฆ่าลูกเลี้ยงอะไรแบบนี้นะครับ
แต่นางสาวนิรมนต์ไม่พูดไม่อธิบายอะไรกับสื่อมวลชนนะครับ
มีรายงานออกมานะฮะว่าหลังเข้าพบตำรวจนางสาวนิรมนต์ได้นำกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพที่เกิดเหตุทั้งหมดมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
โดยในกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุช่วงเกิดเหตุ
และหลังเกิดเหตุ หลัง จากที่นายแจ๊บได้ลงมือนะครับโอ้โ ฮ ค่ะ
ทุบเด็กจนเสียชีวิต แล้วก็ได้บังคับให้นางสาวนิรมนภรรยาเนี่ย
ลบภาพจากกล้องวงจรปิด แต่นางสาวนิรมนไม่ยอมลบ ค่ะ
จึงนำมาสู่ภาพหลักฐานสำคัญทางคดีที่เรากำลังเปิดให้ดูหน้าจอนะครับ
ใช่ตรงนี้นี่ต้องดีเลยนะตำรวจต้องเค้นสอบให้ดีเลยนะคะ
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ไปดูภาพกันหน่อยคือเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นหน้าบ้านเนี่ยเปิดไฟอยู่นะ
ส่วนลานจอดรถก็จะเจอรังกระดาษกองอยู่กระจัดกระจายอันนี้ตอนที่เปิดประตูรั้วเข้าไปเนี่ยค่ะ
เห็นไหมคะเป็นรังกระดาษที่พับอยู่แบบนี้แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจอดอยู่สองคัน
ถามเพื่อนบ้านนะบ้านเขาบอกว่าเพื่อนบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กันสองสามคน
คนในบ้านเนี่ยเพิ่งจะมาเช่าบ้านอยู่ได้ปีกว่าปกติบ้านนี้เขาไม่ออกมาสูงสิงกับใครหรอก
บางทีก็ได้ยินเสียงดังมาจากในบ้านเขาทะเลาะกันแล้วก็ทะเลาะกันบ่อย
เราถามถึงเด็กสิบสองด้วยนะน้องผู้หญิงสิบสองปีค่ะเพื่อนบ้านบอกว่าไม่ค่อยได้เห็น
แล้วก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงร้องอะไรด้วยตอนที่ดูข่าวอยู่นะ
ตกใจมากเลยไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้

คุณคิดดูสิปกติเพื่อนบ้านเขาก็บางทีก็มีทักทายกันบ้าง
ไม่คิดไงว่าคนที่คุยด้วยเนี่ยจะดูเป็นคนใจร้อนอะไรขนาดนั้น
ถึงขั้นฆ่าเด็กสิบสองปียัดถังน้ำแข็งได้ค่ะ
คุณผู้ชมเมื่อกี้ในบ้านดิฉันแอบเห็นถังถังหนึ่งมันอยู่ใต้โต๊ะใต้เก้าอี้

มันเป็นดินดำซึ่งดินนั้นน่ะนี่นี่
ดินนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปเจอถังน้ำแข็งสีน้ำเงิน
ดินนี้ถูกปกคลุมอยู่บนปูน

ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะมีกลุ่มค่ะ
กลุ่มของผู้หญิงที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นญาติของคนก่อเหตุไหมเพราะอะไร
มาขนของคุณ เอารถมาขนของที่หน้าบ้านเนี่ยหลังที่เกิดเหตุนี่เลย ครับ นี่ฮะ
เขาไปขนรังกันซึ่งรังนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
เป็นรังที่เขาขายสินค้าออนไลน์หรือไม่
นี่แหละค่ะขนออกไปใส่รถออกไปค่ะ
พอถามเขาก็พูดสั้นนะบอกว่า
ไม่รู้หรอกนะว่าคนก่อเหตุอยู่ที่ไหน
ไม่คุยไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วไม่รู้จักเด็กด้วยค่ะ
ทีนี้ภูมิครับการตำรวจนครบานสองค่ะ
ท่านบอกนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับตัวผู้ก่อเหตุ
คือนายยุทธนามาดีหรือในแจ๊บอายุยี่สิบเก้าปี
หนีไปคาดว่าหนีไปบ้านเกิดที่อุทัยธานี
ตรวจสอบประวัติมีประวัติติดยาเสพติด
และมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย

ที่จะช่วยเหลือในการอำพรางศพหรือไม่